ตลอดตลาด

เอาล่ะไปดูราคาของผลไม้ในตลาดสดของเราหน่อยค่ะ
นะคะหมูเนื้อสัตว์หมูสามชั้นนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
อกไก่ค่ะแปดสิบสามบาทต่อกิโลกรัมเนื้อสันในสันนอกนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมและไข่เป็ดเบอร์ศูนย์นะคะ
สี่บาทแปดสตางค์ต่อฟองจ้าเอาล่ะราคาสินค้าวันนี้อยู่ที่เท่านี้นะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาตรวจสอบกันว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า